ผู้ชายคนนึงเขาทำงานอยู่กรุงเทพ

ก็เลยขับรถจะไปรับภรรยาไปรับลูกที่อยู่หนองคาย

แล้วก็คุณยายของภรรยาไปไหว้พระกัน
แต่ทีนี้ระหว่างขับมาตามทาง
เขาเกิดเสียหลักรถไปพลิก
แล้วก็ตกลงไปในห้วยน้ำข้างทาง
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพค่ะ
นี่เป็นภาพมุมสูงที่เราให้คุณผู้ชมเห็น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันค้นหาร่างผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมันตกลงไปในลำห้วยที่อยู่ข้างทาง
ริมถนนทางเข้าบ้านท่าเจริญที่ตำบลน้ำโมง
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ
แล้วก็ตอนไปถึงเนี่ยพบกับนายพงพันธ์ใสแสงอายุ ยี่สิบแปด ปี

ตอนไปเจอเนี่ยนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ริมถนน
คือเขาเป็นคนขับนะแต่ไม่เสียชีวิต
รอดชีวิตมาได้นะฮะแต่คนที่นั่งโดยสารมาด้วยกันนะ
ทั้งเมียทั้งลูกแม่ยายแล้วก็ยายของภรรยาเนี่ย

เพราะว่าระดับน้ำในห้วยมันลึกมากไงคะประมาณแปดถึงสิบเมตร
ตอนเอาศพเด็กขึ้นมานะครับสลดใจเหลือเกินฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างออกจากรถ
ทราบชื่อก็คือมีนางทองมุ่งพึ่งกลาง
แล้วก็มีนางแพร่มุ่งพึ่งกลาง
รวมถึงเด็กชายนรเบศสายแสงอายุสามขวบ
แล้วก็นางอิงออนสายแสงอายุยี่สิบหกปี

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาเนี่ยนะคะศพของนางอิงออนไม่ได้อยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องงมไปในน้ำไปหาอีกรอบหนึ่ง
ท้ายที่สุดแล้วสามารถนำตัวขึ้นมาได้
สอบถามคนขับที่รอดชีวิตก็คือนายพงพันธ์นะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมนายพงพันธ์ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน
ที่บ้านภรรยาจะมารับภรรยาจะมารับลูกชายไปอยู่ด้วยกัน

แล้วก็เพิ่งออกรถเก๋งคันนี้มาได้หกเดือน
ทีนี้พอกินข้าวกันเสร็จก็ชวนทั้งภรรยาชวนลูกชาย
ชวนแม่ยายแล้วก็คุณยายของภรรยาเนี่ยเอาขึ้นรถ
เพราะว่าตั้งใจจะไปไหว้พระที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อที่บ้านน้ำโมง
แต่ทีนี้ค่ะตอนที่ขับมาตามทางมันก็เป็นทางตรงปกตินี่แหละ

เหลือไปมองด้านซ้ายมือแป๊บเดียววินาทีเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
ว่ามันมีอะไรผิดสังเกต

รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในน้ำพลิกคว่ำหงายเลยนะคะ
พงพันธ์คนขับรถก็พยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
รีบขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ไปบอกคนอื่นให้มาช่วย

เหตุการณ์นี้อย่างที่เล่าไปมีคนเสียชีวิตสี่ศพนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ